คุณผู้ชมมีผีที่ไหนมีหมอปลาที่นั่นใช่ไหมคะ

แล้วถ้าวัดมีความวุ่นวายที่ไหนตอนนี้นึกถึงใครคะ

ก็ตอนนี้เขาเป็นประธานดูแลเรื่องของวัดในที่ต่างถูกไหมคะ

เป็นมูลนิธิกองทัพธรรมอยู่
ที่วัดพระธาตุพนมอันนั้นยังไม่เรียบร้อยเลยนะ

นี่ค่ะวัดมหาพฤทธารามวรวิหาร
เขาบอกว่ามีประเด็นว่ามีพระลูกวัดคนหนึ่งถูกร้องเรียน

ด้วยบอกว่าเนี่ยจะมีคนมาปองร้ายเจ้าอาวาส

เขาไปร้องทนายอนัญชัยว่าช่วยเข้ามาเจรจา

จึงยืนอยู่ตรงนั้นน่ะสพบังลักษณ์เนี่ย
เขาบอกว่าเจอชายเสื้อกั๊กดำเหล่านี้ยืนขวางไม่ให้เข้า
แล้วก็เลยปะทะด่าทอกันชาวบ้านเขาก็ไม่พอใจเนี่ยเห็นไหมยื้อยุดฉุดกระชากันขนาดนี้
ทนายอนัญชัยบอกเดี๋ยวใจเย็นไม่เอาไม่เอาไปไปรวมตัวกันที่พระอุโบสถ
แล้วพูดคุยกัน ทนายอนัญชัยบอกว่า
คณะสงฆ์ของวัดมหาพฤทธารามวรวิหารเนี่ยร้องเรียนมาที่ทนายว่า
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดแปดรูป ยื่นหนังสือร้องเรียนว่ามีพระรูปหนึ่ง
ชื่อพระหมูหรือพระสิทธิชัยสิริพัทโทเป็นพระอุปถากของเจ้าอาวาส
ก็คือเป็นพระที่คอยดูแลเจ้าวาด พระหมูเนี่ยชาวบ้านบอกว่า ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยอยู่ที่วัด เป็นคารวาสนะ แล้วก็ บวชเป็นพระ ใช่ ใช่
บวชได้สามพันศาทีนี้ก็ตั้งตัวเป็นพระอุปถา
คอยดูแลเจ้าวาดวัดที่ท่านอายุเยอะแล้ว ใช่เจ้าอาวาสท่านอายุแปดสิบสามปีแล้ว
แล้วก็มาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างในวัดแล้วก็เนี่ยนำพามาซึ่งบรรดาชายชุดดำต่าง ใช่
ชาวบ้านก็ต้องไปร้องที่ทนายอนัญชัยว่าช่วยมาจัดการจัดระเบียบที่วัดพระธาตุพนมแล้วเนี่ย
ช่วยมาจัดระเบียบที่วัดนี้ให้หน่อย เพราะว่าดูแล้วมันแปลกมันดูไม่ชอบมาพากลเลย
พอเข้ามาเมื่อเช้านี้โอ้โหเข้าวัดไม่ได้ฮะ เข้าไม่ได้เลยพระหมูบอกว่า
มีคนจะมาปองร้ายเจ้าอาวาสเลยต้องมีการอารักขากันแบบนี้

ใช่เขาบอกก่อนหน้านี้พระหมูเคยนิมนต์เจ้าอาวาสหายออกจากวัดไปยี่สิบวัน
โดยไม่แจ้งใครไว้ก่อนด้วยบอกว่ามีคนทำคุณสัยใส่เจ้าอาวาสว่างั้น
พระหมูเนี่ยที่เห็นชายเสื้อดำเสื้อกั๊กดำที่ว่ายืนขวางไม่ให้เข้าไปในวัดน่ะ
เขาเข้ามาดูแลคือเหมือนกับสไตล์คุ้มกันเจ้าอาวาสตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดเมษายนแล้วนะคะ
แล้วผ่านไปแป๊บเดียวเองเจ้าอาวาสออกหนังสือคำสั่งมาเลย
ดูแลเรื่องกิจการภายในของวัดดูแลเรื่องการเงินด้วยถูกไหมพี่อุ๋ยอ่าใช่ครับ
แล้วก็ออกคำสั่งโดยใช้ชื่อเจ้าอาวาสสั่งการเรื่องต่างในวัดให้ทุกคนปฏิบัติตาม
สิ่งที่ผมมาในวันนี้คือ ป้องปรามกำจัด พุทธบริษัทสี่ที่ทำร้ายหรือทำลายพุทธศาสนา
แล้วก็ใช้อำนาจเจ้าอาวาสในการสั่งการทำนู่นทำนี่ผมบอกตรงนี้เลยนะเจ้าอาวาสทำทุกอย่างด้วยตัวเอง
ไม่ได้หลงหลงลืมลืมไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์อะไรทั้งนั้น ท่านก็ยังปฏิบัติกิจของสงฆ์ตามปกติ
ส่วนพระหมูที่ถูกกล่าวหาเนี่ยก็เป็นพระอุปถากที่เข้ามาดูแลเฉยไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์อะไรเลย
แล้วก็จัดแจงเลยว่าใครเข้าพบเจ้าอาวาสได้ใครเข้าพบไม่ได้นี่เจ้าคณะแขวงจะเข้าไปพบยังไม่ให้เลยนะคะ
เกือบจะทะเลาะกับพระแล้วอะสุดท้ายตำรวจต้องไกลเกลี่ยให้เออเออ
ข้างในก็เดือดไม่แพ้กันค่ะครับเถียงกันเลย

เจ้าอาวาสเองก็บอกว่าการแต่งตั้งวัยยาวัชกรของอาตมาเนี่ย

คือคนที่จะบอกได้ว่าที่พระหมูทำเนี่ยถูกไม่ถูกเนี่ยต้องถามท่านเจ้าวาด

ที่ให้ให้แต่งตั้งชุดที่ว่าพระหมูอะไรเข้ามาเนี่ยเจ้าวาดบอกท่านท่านแต่งตั้งถูกต้อง

ท่านบอกไม่ใช่ท่านแต่งตั้งเองแล้วมันถูกต้องแล้ว
นี่ใครเข้ามาบุกเข้ามาในกุฏิเนี่ย

รถเส้นเหตุทุกเหี้ยพยายามพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นให้ดีนะพวกมึงนะกูรู้แล้ว ตัวไหนเป็นรถเส้นเหตุ
ทึกไว้หมดนะครับ ไม่เป็นไรเราอธิบายข้อกฎหมาย

คือจะยื่นเรื่องให้มีการสอบสวนเกี่ยวกับการมีคำสั่ง
เพราะว่าทนายอนัญชัยยืนยันว่าขั้นตอนการแต่งตั้งอย่างนั้นเนี่ยมันผิดวิธี

ผิดขั้นตอน ทนายอนัญชัยพูดถึงขั้นไหนรู้ไหมคะ

ขอให้ตรวจสอบอธิกรเจ้าอาวาสโดยเร่งด่วน
ถ้าการกระทำของเจ้าอาวาสถูกต้อง ผมยอมติดคุก แล้วผมจะทำหนังสือ ถึงทั้งสาม คือแขวงเขต ภาค และก็จะกราบเรียน สมเด็จพระสังฆราช ในการกระทำวันนี้เพราะที่นี่คือพระอารามหลวง
พระอารามหลวง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นคนสร้าง
จำเป็นนะผมจะถวายดีกาพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ถ้าจำเป็นนะผมทำแน่
ทนายอนัญชัยบอกผมแจ้งความแล้วที่สอนอบางรัก
ดำเนินคดีกับชายชุดดำข้อหาบุกรุก

แจ้งข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
แล้วจะไปร้องทุกข์ต่อที่สำนักงานคณะกรรมการ
ป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือว่าปปปค่ะ
ฝั่งทนายอนัญชัยจบที่แจ้งความดำเนินคดี

วันนี้พระหมูออกมาบอกอะอัตมาถูกพาดพิงเนาะ
คืออัตมาเนี่ยอาสามาดูแลเจ้าอาวาสเพราะเห็นว่าชราภาพแล้ว
ไอ้ลักพาตัวไปทำอะไรไม่ดียึดอำนงอำนาจอะไรโอ้ไม่มี
แต่บางครั้งอยากให้ฟังนิดหนึ่งว่าสาเหตุที่แท้จริงเป็นยังไง
ไม่ใช่ว่าพวกมากลากไปลากกันไปตกเหวให้หมดอย่างนี้มันอยู่อยู่ไม่ได้หรอกสังคม
ทางด้านเจ้าอาวาสวัดมหาพฤทธารามวรวิหารพระราชวชิราภรณ์นะคะ
ก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
รู้แค่ว่ามีการถีบประตูรั้วแล้วก็โวยวายกันอยู่หน้ากุฏิ

มารู้ว่ากลุ่มชาวบ้านพาทนายอนัญชัยมาเพื่อจะมาขับไล่พระหมูให้ออกไปจากวัด
ซึ่งเจ้าอาวาสบอกว่ามันไม่เป็นธรรมอยู่จะมาขับไล่พระหมูได้ยังไง
ส่วนเรื่องยึดอำนาจกล่าวหาอะไรนั่นน่ะอาตมาไม่เชื่อหรอก
มาก จากด้วยด้วยข่าวตอนนี้ที่ที่เกิดขึ้นหลายๆอย่างค่ะ ที่หลายอย่างก็ไม่ไม่นึกว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะข่าวต่างๆนะ
ก็เพราะคน คนปากไม่ดีต่างๆมันใส่ร้าย
เจ้าอาวาสบอกก็รักเขาเหมือนลูกชาย
ที่นั่งข้างนั่นคือพระหมูนะคะนั่งร้องไห้อยู่อะพี่อุ๋ย
ร้องไห้สะอึกสะอื้อเลยนะแบบอย่างนี้เลยนะ

ได้รับการประสานงานจากเจ้าอาวาสโดยตรงเลย
ให้ไปดูแลความเรียบร้อยในวัดดูแลความปลอดภัยเจ้าอาวาส
เพราะที่ผ่านมามีกลุ่มคนเร่ร่อนเข้ามาอาศัยในวัด
สร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าอาวาสแล้วก็พระสงฆ์บางรูป
ส่วนที่ชาวบ้านกล่าวหาว่าเนี่ยมาบุกรุกแล้วมีตั้งตั้งวงเล่าในวัดอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกไม่จริงแล้วมีการประเด็นเรื่องยกลำโพงวัดออกไป
เขาก็บอกที่เขาทำทุกอย่างเป็นคำสั่งเจ้าอาวาสทางนั้น
ทีนี้เราได้คุยกับทนายต้องนะคะนายวิริยะอวิรุธโยธินที่ปรึกษากฎหมายวัด
ก็บอกว่าได้รับมอบอำนาจจากเจ้าอาวาสวัดแล้วก็พระหมู
ให้ดูเรื่องข้อกฎหมายผลักดันกลุ่มคนที่อาศัยในวัด
ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมออกไปเลยเอาประกาศออกไปติด
แต่ก็มีคนอยู่ครอบครัวหนึ่งที่ไม่ช่วยเหลือวัดนะครับ
ไม่ไม่เหมือนกับว่าอยู่ฟรีอย่างเงี้ยอ่านะ
แล้วก็มีเรื่องของยาเสพติดเข้ามานะครับ
ทางวัดก็เลยก็เลยติดต่อผมมาอย่างนี้ครับ
ว่าจะให้ผมเนี่ยช่วยจัดการให้อะไรอย่างนี้

มีประเด็นเรื่องพระลูกวัดแบ่งเป็นหลายกลุ่ม
เรื่องการเสียผลประโยชน์ในการจัดระเบียบวัด
เพราะพระลูกวัดบางรูปเก็บเงินค่าจอดรถ
พระเก็บเองแต่เงินไม่เข้ากองกลางวัดไม่รู้เข้าที่ไหน
ก็เลยมีการร้องเรียนให้พระหมูออกจากวัด
โดยอ้างครอบงำเจ้าอาวาสและพามาเฟียมาคุมอำนาจวัดค่ะ
ทีนี้คำถามก็คือ

กรเพื่อนเพื่อชาติอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ

องค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติตรงตัวแปลตรงตัว

เขาบอกเขาก่อตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติไทย
ที่ได้รับความเดือดร้อนไม่ได้รับความเป็นธรรม
เกิดจากการใช้กฎหมายสองมาตรฐาน
ใช้ช่องว่างของกฎหมายมากระทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย
กลายเป็นผู้ด้อยโอกาสในสังคม
ก็จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมนี่แหละ
เขาเพิ่งก่อตั้งไม่นานนี้เองค่ะปีสองห้า
เพิ่งจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการปีที่แล้วเองนะคะ

เปิดตัวได้ประมาณสักห้าเดือนเองค่ะอ่า
พันโทไกรลาศยวงใหญ่นักแสดงอาวุโสเป็นประธานค่ะ
ประธานองค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติ
แล้วก็ร่วมมือกับสมาคมนายทหารประทวนนอกราชการ
ออกมาให้ความร่วมมือในการรักษาผลประโยชน์ให้กับประชาชนด้วย
เมื่อห้ามิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ทางองค์กรเนี่ยเขาได้รวบรวมผลงานที่ทำยื่นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เพื่อให้รับรองให้องค์กรของเขาเป็นองค์กรอิสระเพื่อสาธารณประโยชน์
เขาบอกย้ำเลยว่าเขาไม่ใช่มาเฟียไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลอะไรใดทั้งนั้น
ซึ่งส่วนใหญ่ก็รัฐการออกมาบ้างแล้ว
ก็เป็นซึ่งนอกราชการบ้างแต่ก็มีบางคนก็เป็นราชการอะไรอย่างเงี้ย
ก็รวมๆตัวกันเพื่อช่วยเหลือประชาชนตรงนี้
ออกไปปฏิบัติตามคำร้องขอของชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนนี่แหละ
เขาจะมีเครื่องแบบชัดเจนพี่อุ๋ย

แรกเป็นชุดเครื่องแบบปกติจะเป็นแจ็คเก็ตสีดำ
ติดตราสัญลักษณ์องค์กรที่อกด้านขวาชุดนี้คือชุดปกติ
ชุดแบบที่สองคือเสื้อกั๊กสนาม
คล้ายกับเสื้อกั๊กของฝ่ายปกครองแต่ว่าเป็นสีดำค่ะ
ที่อกฝั่งขวาติดด้วยอามทงชาติไทย
ด้านซ้ายเป็นอามตราสัญลักษณ์
หมวกแก๊ปสีดำที่ติดตราสัญลักษณ์ขององค์กร
ส่วนชุดเครื่องแบบปฏิบัติการพิเศษ
ลักษณะจะคล้ายกับชุดตำรวจควบคุมฝูงชน

ด้านขวาติดรหัสแสดงตำแหน่ง
ด้านซ้ายจะติดรหัสประจำตัว
ต้นแขนขวามีอามทงชาติไทยต้นแขนซ้าย
เป็นอาร์มสัญลักษณ์องค์กร ส่วนทุกชุดด้านหลังจะมีรหัสประจำตัวของทุกคนที่ขึ้นต้นด้วยอักษรภาษาอังกฤษ
เพราะว่าที่ในวัดเมื่อกี้นี่ที่ทนายอนัญชัยหันหลังให้ดูเห็นไหมเนี่ย
คุณไม่ใช่ตำรวจคุณใส่เสื้อโพลิสได้ยังไง
นี่เห็นไหมด้านขวามีอาร์มมีอาร์มทรงชาติ
ด้านซ้ายมีอาร์มสัญลักษณ์แล้วข้างหลังโพลิสนี่คืออะไร

เรื่องนี้เขาบอกว่าต้องตรวจสอบ
พร้อมกับตัวเลขที่ต้องระบุตัวตนได้นี่ว่าคนนี้คือใคร
คือใคร แล้วไหนคนนี้เขามีคำว่า police ล่ะ

ที่เดือดร้อนเหรอใช่ค่ะที่เดือดร้อน
จากการตกเป็นผู้เสียหายจากความเหลื่อมล้ำจากการถูกใช้กฎหมายสองมาตรฐาน
แต่แถววัด ที่ทนายชายไปเนี่ย ชาวบ้านบางคนเขาบอกเขาเดือดร้อนจาก จากชุดนี้นี่แหละ แก๊งนี้นี่แหละ
เพราะเข้าไปพบเจ้าอาวงอาวาสอะไรไม่ได้เลย
ทำไมเครื่องแบบทำเสมือนเจ้าหน้าที่เลยเนอะ
เขาบอกว่าจะคล้ายกับฝ่ายปกครอง

ทำเหมือนเนี่ยคงไม่ได้มันจะเรียนแบบเจ้าหน้าที่
ใช่ไหมแต่เจ้าหน้าที่ก็อยากให้คล้ายหรือเปล่า

แล้วพอมีเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาอย่างนี้นี่แหละ
พอข้างหลังมีคำว่าโพลิสชาวบ้านเขาก็ไม่รู้แล้วตำรวจจริงหรือไม่จริง
ก็ต้องฝากฝ่ายปกครองไปดูแล้วตำรวจไปดูแล้วว่าเออตกลงเนี่ยทำไมเดี๋ยวนี้

หาซื้อสติ๊กเกอร์หาซื้อเครื่องแบบเจ้าหน้าที่หาที่ไหนก็ได้
ใครอยากเป็นเมื่อไหร่เนี่ยเอาชุดมาใส่เลยเอาสติ๊กเกอร์แปะปุ๊บเป็นแล้ว